เราเคยรายงานไปแล้วว่าเขาก็ช่วยวิ่งอีกแรงหนึ่ง
อีกเส้นทางหนึ่งที่บางทีพี่ตูนเข้าไปไม่ถึง
ในการที่จะช่วยเรียกรายเงินให้กับโครงการข้าวเก้าคนละเก้านี้ด้วยนะคะ
คุณเชษเนี่ยวิ่งในพื้นที่อำเภอเมืองชนบุรีรวมระยะทางเจ็ดกิโลเมตร
เขาตั้งเป้าว่าวันนี้เนี่ยจะเก็บให้ได้สิบล้าน
โอ้เยอะนะครับ
ส่วนที่สกลนครค่ะคุณก้องห้วยไร่แล้วก็เพื่อนศิลปิน
และประชาชนนับพันคนก็ออกสตาร์ทนำร่องก้าวแรก
ภาคอีสานสมทบโครงการของพี่ตูนด้วยเหมือนกัน
นายอัครเดชยอดจำปาหรือว่าที่ทุกคนรู้จักกันในชื่อของก้องห้วยไร่
พร้อมกับเพื่อนศิลปินดาราออกวิ่งตามโครงการเก้าคนละเก้าภาคอีสานค่ะ
ในพื้นที่จังหวัดสกลนครเพื่อจะหาทุนสมทบกองทุนเก้าคนละเก้า
ของตูนบอดี้แลมในการช่วยโรงพยาบาล สิบเอ็ด แห่งทั่วประเทศ
ก็มีทั้งข้าราชการทหารตำรวจและประชาชนกว่า หนึ่งพัน คน
ที่มาร่วมวิ่งออกจากบริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอนราธิวาส
ขออภัยค่ะอำเภอวานอนนิวาสนะคะ
ซึ่งเป็นจุดสตาร์ทไปตามถนนวานอนนิวาสพังโคน
โดยมีประชาชนในเขตเทศบาลยืนรอบริจาคเงินตลอดสองข้างทางค่ะ
คุณก้องห้วยไร่เนี่ยเขาเล่าให้ฟังบอกว่า
จุดเริ่มต้นก็คือการที่เขาได้ไปช่วยพี่ตูนที่จังหวัดชุมพร
จากนั้นก็เลยเกิดเป็นแรงบันดาลใจ

จะวิ่งเพื่อพี่ตูนและเพื่อประเทศชาติที่บ้านเกิดบ้าง
ก็อยากที่จะเป็นก้าวแรกของภาคอีสาน
ถึงแม้ว่าตอนนี้ยอดเงินจะทะลุเจ็ดร้อยล้านบาทที่ตั้งใจเอาไว้แล้ว
แต่ทุกคนก็ยังสามารถสมทบทุนเพื่อสาธารณประโยชน์ได้อย่างไม่มีวันจบสิ้นนะคะ
โอ้โหกลายเป็นเก้าคนละเก้าฟีเวอร์ไปแล้วอะ
ใช่ซึ่งจุดหมายแรกที่เขาจะหยุดพักที่เทศบาลตำบลคอนสวรรค์
ก็จะไปพักรับประทานอาหารกลางวันกัน
ช่วงบ่ายก็จะออกวิ่งต่อไปที่อำเภอพังโคน
และต่อไปยังอำเภอพันนานิคม
ซึ่งก็เป็นจุดที่จะพักค้างแรมในวันนี้
ระยะทางโดยรวมประมาณ สามสิบแปด กิโลเมตรนะคะ
แล้วพรุ่งนี้คุณก้องก็จะออกวิ่งเข้าสู่ตัวเมืองสกลนครต่อไป
ซึ่งตลอดเส้นทางก็มีประชาชนจากหลากหลายอาชีพเลยค่ะ
ที่มายืนรอนำเงินไปมอบให้กับกองหวยไรนะคะ
ส่วนที่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองชนบุรี

นายวรเชษเอ็มเปียอดีตมือกลองชื่อดังในนามเชษสมายบัฟโล
พร้อมด้วยนายกฤษณภัณฑ์เดชครุฑ

โดยงานราชการก็ร่วมทำกิจกรรมออกวิ่งระยะทาง เจ็ด กิโลเมตร
เป็นการร่วมวิ่งรับบริจาคเงินในส่วนที่ตูนบอดี้แลมวิ่งมาไม่ถึงค่ะ
จะได้นำเอาไปมอบให้กับคุณตูนบอดี้แลมสมทบโครงการเก้าคนละเก้าด้วย

จากการวิ่งครั้งนี้เนี่ยนะคะต้องบอกว่าได้รับความสนใจจากลูกเด็กเล็กแดง
คือทุกผู้ทุกคนทุกวัยทุกอาชีพ

ใช่คือมายืนรอนะคะโดยเฉพาะเมื่อสักครู่นี้ที่เห็นก็คือนักเรียนโรงเรียนชนกัญญานุกูลค่ะ
ที่นำธนบัตรใบละยี่สิบมาต่อกันยาวถึงสองร้อยเมตรเลยนะ
ใช่เมื่อกี้เดินเก็บทีละเส้นทีละเส้นเลย
ใช่ค่ะ ขณะที่ทางการประปาส่วนภูมิภาคเขตหนึ่งก็รวบรวมเงินมาให้กับคุณเชษฐ์เหมือนกัน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น
บาทค่ะ เลขก็ต้องสวยด้วยเนาะ

นอกจากนี้นะคะยังมีประชาชนแล้วก็นักเรียนจากโรงเรียนปรีชานุศาสตร์
ที่นำเงินเย็บเป็นสายยืนรอรวมแล้วอีกเกือบหนึ่งแสนบาท
คุณเชษบอกว่าตั้งเป้าหมายเอาไว้นะว่าในวันนี้อยากจะได้ยอดเงินรวมทะลุ สิบ ล้านบาท
ถ้าไม่ครบสิบล้านบาทคุณรู้ไหมเขาบอกว่ายังไง
จะวิ่งซ่อม วิ่งซ่อมให้ถึง
แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าขอบคุณพี่น้องชาวชนบุรีแล้วก็ในภาคตะวันออกทุกคน
ที่ร่วมกันบริจาคเงินให้กับโครงการนี้ด้วย